คดีนี้โอ้โหนักข่าวเขาไปรอกัน

อายการคดีพิเศษท่านเลื่อนฟัง
เลื่อนฟังคำสั่งช่อกงคดีแชร์ฟอเรคทีดีนะครับ
เนี่ยฮะใบเตยเจ็บไส้ติ่งไม่คิดหนีนะ

ค่ะคือเลื่อนไปเป็นวันที่เท่าไหร่อะ
สั่งคดีไปฟังโน่นเก้าพฤษภาคมเลยนะครับ
หนึ่งป่วยกระทันหันและอายการท่านบอกว่า
ไม่ใช่คุณใบเตยเท่านั้นที่ป่วย
คือกลุ่มนี้ที่ต้องฟังคำสั่งคดีเนี่ยป่วยกันทั้งนั้นเลย
ป่วยหลายคนท่านบอกท่านบอก
คุณผู้ชมนี่คือสำนักอายการฝ่ายคดีพิเศษครับ
พนักงานอายการท่านนัดฟังคำสั่งคดี
นายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน
กับนางสาวสุธีวันกุญชรหรือว่าใบเตยนะครับ
กับผู้ต้องหากับพวกเนี่ยรวมแปดคนด้วยกัน

ต้องบอกว่าไปเป็นกองทัพนะครับ
โดยยื่นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลณวเวศ

ใบเตยเข้าโรงพยาบาลด่วนมีอาการไส้ติ่งอักเสบ
ส่วนดีเจแมนนะครับให้ผลในการขอเลื่อนนัด
บอกว่ามีภาระก็ต้องดูลูกและดูเมียที่ป่วย
สำนักงานอายการจึงอนุญาตให้เลื่อนนัดหมาย

เข้ารับฟังคำสั่งคดีเป็นวันที่เก้าพฤษภาคมเก้านาฬิกาครับ
รับหน้าเสือมาเปิดใจแหละนะ
ถึงอาการป่วยของ ภรรยาก็คือใบเตย
บอกใบเตยเครียดตั้งแต่คืนวันเสาร์แล้วจำได้ไหมก่อนมาแถลงข่าวเนี่ย
ท้องเสียหนักต่อเนื่องมาถึงวันแถลงข่าว
แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียปวดท้องเจ็บทางท้องขวา เยื้องไปด้านล่าง
หลังแถลงข่าวก็รีบพาไปหาหมอปรากฏว่าระหว่างนั้น
ใบเตยไข้ขึ้นครับแล้วความดันสูงแพทย์ฉีดสีครับตรวจร่างกายอย่างละเอียด
พบว่าไส้ติ่งเหมือน เหมือนมีการอักเสบนะครับ หมอก็เลยสั่งให้นอนโรงพยาบาล
ไม่คิดหนีขณะที่ผู้ต้องหาบางรายเนี่ยก็ยื่นเรื่องขอ
เลื่อนนัดฟังคำสั่งเช่นกันอย่างไรก็ตาม
ไม่ว่าผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรก็ยินยอม
แต่ หาก อายการมีคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะจะไปบวชเลย
ไปบวชที่วัดป่าเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาเครียดหนักมากครับ

ดีใบเตยเนี่ยไม่สบายแล้วก็เครียดเครียดมาก
เพราะว่าดูจากไม่กินข้าวเครียดมาหลายวันแล้ว
เพราะเรารู้ว่าเขากลัวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เราก็สามารถคิดไปได้ต่างนานานะครับ
ก็เครียดแล้วก็ความดันขึ้นสูงตอนนี้ รอผลฉีดเลือดเมื่อวาน

ก็พบคล้ายเนื้อที่มันงอกมาเป็นติ่งอย่างนี้นะครับ
แต่ว่ารออยู่ว่า จะต้องผ่าหรือเปล่า
แต่ว่าค่าตับค่าอะไรเนี่ยสูงเล็กน้อย
ก็ยังกินยาแก้อักเสบได้ก่อนแต่ว่ายังทานข้าวไม่ค่อยได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใจพี่ก็อยากให้ผ่านแล้ว
ก็ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงไว้ในช่วงแบบนี้

ไม่งั้นไม่มาครับหนีไม่ได้ครับ

น้ำแข็ง อาจจะไม่เคย ปวด ไส้ติ่งไม่ เคยผ่า ไส้ติ่ง อ่าแล้วก็เครียดเครียดมากๆ เพราะว่า ดูจาก
เนื้อที่งอก เนื้อที่งอกออกมาเป็นติ่ง

คดีนี้นะครับแบ่งผู้ต้องหาออกเป็นสามกลุ่ม
คือกลุ่มของนายอภิรักษ์โกธิกับพวกรวมห้าคน
กลุ่มที่สองคือพิงกี้สาวิกาชัยเดชกับพวกรวมสิบเก้าคน
กับพวกรวมแปดคนด้วยกันถูกดำเนินคดีสามข้อหานักคือ ร่วมกัน
กู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนสองร่วมกันช่อกงประชา
ชนสามร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จครับ